จากประชาชนเดือดร้อนแล้วแน่นอนนะครับ
เลี้ยงในพื้นที่ภาคใต้เองก็เดือดร้อนตามตามกัน
อย่างที่สุมราชเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าของฟาร์มวัวเขาบอกว่า
มีลูกวัวเนี่ยเพิ่งจะตกลูกออกมาเพิ่งจะคลอดมาสิบสามวัน
ต้องเอาไปเลี้ยงบนบ้านเพื่อหนีน้ำท่วม

So much. คุณผู้ชมครับ นี่คือ หนำเทพศิลป์นะครับวันนี้
บรรยากาศของครอบครัวนะฮะที่สมาชิกใหม่ของเรานั้นนะฮะ
น้ำท่วมฮะ เพราะงั้นวันนี้เขาจึงอยู่ ในชั้นบนนะฮะ
ของบ้านอยู่ชั้นล่างไม่ได้นะฮะส่วนแม่เขานะฮะก็ขึ้นบ้านไม่ไหวนะฮะ
กลัวบันไดหัก นะตอนนี้น้ำยังท่วมหนักอยู่นะฮะ
ก็ยังยิ้มได้ยังมีอารมณ์ขันอารมณ์ดีนะครับ
ร้องเพลงหนังตะลุงเลี้ยงวัวอายุสิบสามวันเนี่ยนะฮะ
คุณเทพศินผ่องแก้วนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ทททของสุราชนะฮะ

ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิตน้ำท่วมกว่าเมตรทีเดียวนะฮะ
แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดอันนี้น้ำนอกบ้านนะครับ
สุดท้ายต้องเอาลูกวัวที่เกิดใหม่สิบสามวันหนีน้ำไปเลี้ยงไว้บนบ้าน
กอดกันร้องเพลงหนังตะลุงเลี้ยงกันไปมา
อดน้ำปอดนมแทนแม่วัวเพราะว่ากลัวลูกวัวจะแช่น้ำแล้วเดี๋ยวตายไป
ส่วนแม่วัวเนี่ยแม่พันธุ์เนี่ยเขาว่าเป็นพันบรามันเนี่ยนะฮะ
อีกห้าตัวก็เลี้ยงไว้อยู่ในคอกนะฮะ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยทำเอาไว้สองระดับแล้วนะฮะ
ก็ยังต้องยืนแช่น้ำอยู่ดีแต่แม่วัวมันแข็งแรงกว่า
ก็สามารถยืนแช่น้ำอยู่ได้แต่ถ้าเกิดน้ำสูงกว่านี้คงต้องขนย้ายกันออกไป

ในอำเภอและเจ้าหน้าที่ของปพออกไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัย
นะไปช่วยเหลือนายอนิรุธด้วงโยธาแล้วก็นางชมพูนุษย์ถิ่นบ้านใหม่
เป็นสองสามีภรรยารอความช่วยเหลือเห็นไหมฮะ
อะไรรถสิครับรถกระบะจมมิดอย่างนั้นเลยครับ
รถเขาอยู่ในพื้นที่สวนปามตำบลประสงค์
ช่วยคนออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งสามีและภรรยาครับ

ตัวนายอนิรุธเนี่ยเขาบอกว่าโอ้เมียเขากำลังจะคลอดท้องแก่อยู่
จะคลอดจริงแล้วจะคลอดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยฮะสามธันวามีอาการปวดท้อง
ก็เลยรีบพาเมียขึ้นรถขับออกไปจะไปหาหมอไปคลอดลูก
ระหว่างทางไม่รู้ว่าน้ำท่วมตรงไหนบ้างน้ำก็ไหลมาทำยังไงดีล่ะ
มันพัดรถจมเข้าไปควบคุมรถไม่ได้ตกลงไปข้างทาง
ต้องทุบกระจกแล้วก็รอให้คนไปช่วย
เจ้าหน้าที่ก็พาตัวภรรยาเขาไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งคาดว่าวันนี้ก็น่าจะคลอดแล้วนะฮะ
วันนี้วันที่สี่แล้วนะฮะก็ขอให้ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกนะครับ